คุณผู้ชมคะมาตามหาคนดวงเฮงค่ะที่เป็นเศรษฐีใหม่นะคะ
ประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะของการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเขาก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ
ว่าที่ร้อยตรีหญิงจิรารัฐคำยวงอายุยี่สิบหกปี
เป็นชาวอำเภอสองจังหวัดแพร่นายฤทธิเกียรติแจ่มใสอายุยี่สิบห้าปีสามีนะคะ
เขาถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบค่ะครับนี่ค่ะเขาบอกไปซื้อตอนที่ไปแก้บนที่วัดดอยคำ
จังหวัดเชียงใหม่ก่อนหน้านี้เคยไปซื้อที่นั่นแล้วถูกรางวัลที่ห้า โอ้โห
ครั้งนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบเลยนะคะครับนี่ค่ะ
ไปที่จังหวัดสกลนครนะคะ งวดนี้มีผู้โชคดีสี่รายค่ะ
อืม อ่าค่อยค่อยไล่ดูเลยนะคะว่ามีใครบ้าง รายแรกค่ะ ครับ
นายจันเพ็งแก้วกัญญาอายุห้าสิบแปดปีเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านสุกเกษมนะคะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งรับไปหกล้านหนึ่งใบนะคะ
มีคนมาขายให้ถึงบ้านเลยคุณผู้ชมเขาซื้ออายุตัวเอง
ผู้ใหญ่บ้านคนนี้บอกว่าแม้จะโชคดีถูกรางวัล
ก็ยังคงเป็นผู้ใหญ่บ้านต่อไปค่ะครับรายที่สองป้าแสงค่ะ
แสงเนี่ยนะคะเขาถูกรางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบหกล้านเหมือนกันนะคะ
แล้วก็มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งอีกหนึ่งรายหนึ่งใบ
อำเภอเดียวกันสว่างแดนดินหมดเลยเนี่ย แต่เขาขอไม่เปิดเผยตัว ครับ
อืมส่วนอีกคนนึงเป็นผู้หญิงชาวบ้านนาไตค่ะ
อำเภอพนานิคมนางสาวจินตนาโถปาคำอายุสามสิบแปด
เป็นครูศูนย์เด็กเล็กนะคะถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบสิบสองล้านค่ะ
โอ้โหแสดงว่ากระจายไป หลายคนนะครับ ที่สุรินทร์นะครับ กระจายกระจายค่ะ
สุรินมีชาวนากลายเป็นเศรษฐีเงินล้านคนใหม่นะครับก็คือนางกลั่นประทุมมาอายุหกสิบเอ็ดปี
อยู่ตำบลพระแก้วที่อำเภอสังขะนะฮะถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลสองใบนะฮะ
รางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านบาทไปลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานที่สพสังขะเรียบร้อยแล้ว
นี่นะครับนางกลั่นบอกว่าหลังจากหวานข้าวในนาเสร็จก็จะออกไปหาเก็บผัก
แห่ไข่มดแดงไปขายที่ตลาดเพื่อหาเงินซื้อนมเลี้ยงหลาน
วันนั้นเนี่ยมีแม่ค้าสลากขี่จักรยานมานะฮะแล้วก็มาขายให้ที่หน้าบ้าน
ก็เลยซื้อไว้สองใบ พอลอตเตอรี่ออกเอามาตรวจโอ้โห นี่ฮะ
ซื้อสองใบถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบเลยนะครับดีใจมาก
เพราะว่าตอนซื้อไม่ได้หวังอะไรเลยเงินที่ได้ก็แน่นอนว่าส่วนหนึ่ง
ไปใช้หนี้ธนาคารนะครับเอาไปซ่อมบ้านที่เก่ามากแล้ว
ที่เหลือจะเอาไปซื้อที่นาเอาไว้ให้ลูกให้หลานทำกินต่อไป
ส่วนที่หนองบัวลำพูค่ะผู้โชคดีคนนี้นะคะ
นายสุรพงศ์วงยมาตรอายุหกสิบปีครับ
ที่บ้านสุรินพัฒนาอำเภอสุวรรณคูหานะคะ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบ สิบสองล้านค่ะ
ก็ลงบันทึกประจำวันกลับบ้านนี่
ดูคนมารอแสดงความยินดีเยอะมากนะคะ
ตัวบอกว่าไม่ได้ฝันอะไรแต่ซื้อลอตเตอรี่เป็นประจำนานนานถูกที
ไม่เคยคิดว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะเอาเงินไปทำบุญนะคะ
แล้วก็ให้ลูกหลานเรียนหนังสือแล้วก็ไปผ่อนบ้านกันต่อค่ะ
ดีใจด้วยนะฮะค่ะก็อย่างที่บอกแล้วฮะ
คนไม่ถูกก็จะเยอะกว่า คือไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
การถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยอ่าเราก็ซื้อน้อยน้อยนะ
แต่พอดีนะเพราะว่าคนที่ถูกส่วนใหญ่ผมก็เห็น
เพราะว่าเขาจะซื้อไม่ได้ซื้อเยอะอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมมันอยู่ที่โชคนะครับ